คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้รวยค่ะพรุ่งนี้รวย

ไปส่องว่าเอ๊ะงวดนี้นี่จะยังไง

คือจะพาไปดูกันนะคะเพราะว่ามีสับปะรดที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ปลูกเอาไว้ขาย
แต่ทีนี้ปรากฏว่าสับปะรดนั้นน่ะมันแปลก
มันไม่เหมือนสับปะรดทั่วไปก็เลยเอาไปถวายพระ
เพราะฉะนั้นดูหน้าจอให้ดีค่ะ

ความแปลกของสับปะรดเห็นไหม
เป็นสับปะรดมีเก้าลูกสามสิบหกแขนง

ใช่อยู่ในต้นเดียวกันเนี่ยลักษณะเหมือนเป็นนกยูงเป็นพัดแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านในตำบลทุ่งสังนำมาถวายให้วัดวังหิน
ที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยพระประสงค์สิริจันโทผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดวังหิน
ก็เล่าให้ฟังนะว่าสับปะรดแปลกเป็นของนางสร้อยหมวกทอง
นำมาถวายพระเพราะว่าชาวบ้านระแวกนี้
พอเขาทราบข่าวก็มาไหว้กันขอโชคขอลาบ
ส่วนพระประสงค์เนี่ยเชื่อว่าความแปลกเนี่ยน่าจะเกิดจากสายพันธุ์ที่มันผิดปกติ

วัย เจ็ดสิบห้า ปีก็เล่าให้ฟังนะ บอกว่าปลูกสับปะรดเอาไว้ขาย
ลูกมานานหลายปีแล้วพอมาเจอสับปะรดต้นนี้
มันแปลกมากเลยแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตด้วย
เลยตัดสินใจไม่ขายนำไปถวายพระเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
พาไปต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมไปที่วัดบวกครกใต้
ตำบลท่าวังตานอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ก็มีการจัดพิธีบวงสวงพระครูบาเจ้าศรีวิชัย
ซึ่งสร้างจากทองเหลืองขนาดความกว้างก็คือ สาม เมตรกว่า
สูงสี่เมตรครึ่งมีน้ำหนักสองตัน
ดิษฐานเอาไว้ให้ประชาชนได้มากราบไหว้บูชานะคะ
ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง แปดแสน บาท
ก็มาจากเงินบริจาคของผู้ที่มีจิตศรัทธา
ทั้งที่เชียงใหม่ทั้งที่กรุงเทพมหานครค่ะ
หลังจากที่เสร็จพิธีบวงสวงแล้ว
ชาวบ้านก็กราบไหว้ขอโชคลาภขอเลขเด็ด
เพื่อนำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อนะคะ